บ้านค่ะจริงเรื่องเพื่อนบ้านทะเลาะกันมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่อง
เรื่องอะไรบ้างฮะ อันนี้เรื่องเพื่อนบ้านก็มีจอดรถ
เสียงดังบ้านเรื่องขี้หมงขี้หมาคราวนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของหมาคุณผู้ชมคือหมาเนี่ยมันวิ่งเข้ามาในบ้านของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ไปคุ้ยอะไรแบบเสียหายรวมถึงไปกัดกระต่ายของเขาตายด้วย
เจ้าของหมาเนี่ยเป็นตำรวจนะนี่คุณผู้ชมดูสิตอนที่หมาวิ่งเข้ามา
หมาตัวนี้ไม่ใช่ของเขานะคะอันนี้คือของเพื่อนบ้านนะ
เนี่ยวิ่งเข้ามาที่บ้านของคนนี้นะ ใช่ค่ะมาคุ้ยต้นไม้แล้วก็มาแบบมาถ่ายเอาไว้อะ
ซึ่งเขาเคยบอกกับเจ้าของหมาแล้วแต่ก็ไม่มีการรับผิดชอบ
คือตอนแรกนะเขาบอกไว้ว่าเนี่ยหมาถ้าเกิดหมาไปขี้
ให้มาบอกนะเดี๋ยวจะไปเก็บให้แล้วทางฝั่งเจ้าของหมาเขาก็บอกว่าเธอน่ะ
ชอบเปิดประตูบ้านทิ้งไว้หมามันก็เข้าไปได้สิเหรอ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมีการเข้าไปกัดกระต่ายด้วยซึ่งพอไปบอกเจ้าของสุนัข
เจ้าของสุนัขก็บอกว่าอ้าวก็ไปฟ้องเอาละกันอุ้ยเนี่ยเห็นไหม
พอเข้ามาแล้วมันวิ่งแบบนี้เลยนักข่าวของเราเนี่ยนะ
ไปคุยกับทางเจ้าของบ้านที่ถูกหมาของเพื่อนบ้านวิ่งเข้ามาเนี่ยนะ
ฝั่งที่ได้รับผลกระทบนั่นแหละก็อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่จันทบุรี
คือเธอก็เล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าจริงสุนัขของเพื่อนบ้านอะ

นี่ขณะปิดประตูไว้แต่ว่ามันก็ดันประตูเล็กเข้ามา
ไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวไม่อยากดำเนินคดีอะไรหรอก
คือแค่ต้องการคำขอโทษเท่านั้นเอง
แต่ทำไมอะฝ่ายเจ้าของหมามาหาว่าเราอะไม่ล็อกประตูอืม
แต่บ้านเราก็มีทั้งเด็กมีทั้งสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน
เราก็กลัวว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย
หมาบ้านนู้นมันจะมาทำร้ายคนในครอบครัวเรานะฮะ

ด้วยสภาพคนที่จะเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงอะไร
ถ้าเราควบคุมเขาได้มันก็โอเคครับ
คือถ้าเราปล่อยให้ไป เดือดร้อนคนอื่นมันก็ไม่

ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดหมาตัวเองผิดก็ควรแค่ขอโทษก็พอพี่

บ้านหลังนี้บอกว่าไม่อยากให้เจ้าของหมามาเบ่งมาเบิ่งอะไร

ใช่ค่ะแล้วก็มีการไปพูดด้วยไงว่า

โอ้โหคุณทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะไปเจอกับเจ้าของหมา
ก็คือดาบตำรวจวีรชาติโสมาศรี
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนที่สพเมืองจันทบุรี
ทีนี้เขาก็บอกว่าตอนที่เราไปถามเนี่ย
ทางฝั่งตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้เคยคุยกันแล้ว

แต่หลังจากนั้นมันมีการเอาเรื่องไปโพสต์
อย่างนี้ผมเองก็เสื่อมเสียชื่อเสียงสิ
เพราะอะไรล่ะคนที่เขาโพสต์คนที่เขาแชร์
มันเหมือนกับว่าทางฝั่งบ้านบ้านนี้
บ้านเพื่อนบ้านผมเนี่ยที่หมาผมไปสร้างความเดือดร้อน

อ้าวแล้วกลายเป็นว่าฝั่งตำรวจน่ะ ได้รับผลกระทบ
ทีนี้ก็เลยจะเอาหลักฐานไปดำเนินคดีกับคนโพสต์คนแชร์นะครับ
ซึ่งนักข่าวของเราเนี่ยย้อนกลับไป
ไปถามบ้านที่เขาได้รับผลกระทบอีกรอบนึง
ว่าเอ๊ะ ไหนทางตำรวจเขาบอกว่ามีการตกลงค่าเสียหายกันแล้วนี่
ก็ใช่ค่ะเรียกค่าเสียหายไปเจ็ดพัน

แล้วหลังจากนั้นมันเงียบไปไง
คือตกลงกันแล้วก็จริงแต่ตังค์ที่โอนมาให้มันไม่มี
แล้วก็ยืนยันนะว่าไอ้เงินทางฝั่งบ้านผู้หญิงเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่อยากได้หรอกแค่อยากได้คำขอโทษ
แล้วพานักข่าวมาให้ดูค่ะว่าประตูเล็กของเขาประตูมันเสีย
พอหมามันดันมามันก็เข้าได้พยายามจะล็อกแล้วมันล็อกไม่ได้
ฝั่งนี้เขาบอกว่าอยากให้เจ้าของสุนัขดูแลสุนัขของตนเองให้ดีกว่านี้
ไม่ใช่ปล่อยออกมาแล้วมันก็วิ่งเข้ามาที่บ้านเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
ต้องคุยกันนะตกลงกันนะไม่งั้นจะอยู่กันไม่ได้